อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคราวนี้เดือดร้อนกันทั้งถนนเลย
ถนนที่ว่าเนี่ยมันเป็นทางด่วนค่ะเพราะว่าตัวเดียวเลย
ไม่รู้ว่าพี่เขาจะไปไหนด้วยคือหมาขึ้นมาอยู่บนทางด่วน
แล้วคุณผู้ชมไปดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ต้องไล่ต้อนกันต้องกันกัน
เพื่อให้น้องหมานี้ลงจากทางด่วนไปแต่มาได้ยังไงเนี่ยไม่รู้เลยนะคะ
หรือว่าหล่นมาจากรถคันไหนหรือเปล่า
นี่มาจากเพจเฮียขับรถนะคะเขาเอาคลิปภาพนี้มาแชร์
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเดือดร้อนกันไปยาวเป็นกิโลเนอร์
นี่เป็นภาพที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
รถที่มันจอดติดยาวแบบนี้รอให้เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติการ
ไล่จับหมาค่ะคุณผู้ชมหมาเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาบนทางด่วน
ปิดทางด่วนทั้งเลนเลยเพื่อตัวนี้ตัวเดียวเลยคุณผู้ชม

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งไล่ต้อนให้มันลงจากทางไปเองเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ใช้ความรุนแรงอะไรแต่ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยล่ะค่ะ
กว่ามันจะวิ่งลงทางด่วนไปได้มันก็คงตื่นตกใจพอสมควรเลยแหละ
ทีนี้หลังปฏิบัติการนี้เสร็จสิ้นลง
คนใช้รถใช้ถนนที่เขาจอดรอทีแรกก็คิดว่าจะหัวร้อน
หงุดหงิดว่าแบบอะไรเนี่ยทำไมทำรถติดบนทางด่วน
แต่ทุกคนยิ้มค่ะทุกคนยิ้มดีใจแทนเจ้าตู่
ท้ายที่สุดเนี่ยมันลงจากรถไปได้ไม่ได้โดนชนไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
หลายคนก็ไปคอมเมนต์ดูสิคะขอบคุณเจ้าหน้าที่
ที่ช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้แล้วก็ช่วยเหลือแบบไม่ใช้วิธีรุนแรงด้วย
แม้ว่าบางคนอาจจะต้องเข้างานสายเพราะว่าหมาตัวเดียว
แต่ทุกคนก็เชื่อแหละว่าท่ามกลางความหุดหงิดนี้
จะมีรอยยิ้มซ่อนอยู่นะคะ
ทีนี้พอคลิปนี้มันโดนแชร์ไปภาพนี้มันโดนแชร์ไป
หลายคนก็สงสัยเอ๊ะมันขึ้นไปได้ยังไง
เหมือนอย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่ามันหล่นมาจากรถคันไหนหรือเปล่า
เขาไขปริศนาบอกว่ามันไม่ได้ตกมาจากรถค่ะ
แต่มันเป็นหมาใต้ทางด่วนอยู่ที่ศูนย์ทางด่วน

หมีขอลูกขึ้นไปทางด่วนทำไม
ซึ่งตัวคนโพสต์เนี่ยกับแฟนเห็นแล้วสงสาร
ก็เลยหาข้าวหาน้ำให้มันกินบ่อย
แล้ววันที่เกิดเหตุคือยี่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
มดน้อยขึ้นไปบนทางด่วน
เพราะว่าไปให้ข้าวให้อาหารมันมันก็เลยหิวตามเลย
คือนึกว่าเป็นเจ้าของไงมันก็เลยวิ่งตาม

ล่าสุดนะคะเจ้าของหมาก็โพสต์ภาพเจ้าหมีขอ

เขียนข้อความถึงเจ้าหมีขอด้วยบอกว่า
หมีขอห้ามขึ้นทางด่วนรู้เรื่องไหม
เดี๋ยวจะได้ไปอยู่ดาวหมาหรอกถ้าเกิดว่าหมีขอยังไม่เชื่อ
แล้วก็แชร์ภาพหมีขอที่อยู่เป็นที่เป็นทางที่บ้าน
แบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวไปนอนพิงโอ่งมังกรเย็นแบบนี้นะคะ

ก็ถือว่าเป็นโชคของมันนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือได้นะครับแล้วก็เจอเจ้าของนะฮะ

นี่คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน้าจอนะฮะนอกจากที่ทักทายอาจารย์สุภาพมาแล้วก็พูดเรื่องสภาพอากาศมาแล้ว
ยังอวยพรแล้วนะขอให้ผู้ประกาศ
รวยถูกลอตเตอรี่